ส่วนเรื่องนี้ค่ะให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐมมีผู้ชายคนนึงเขาขับรถช่วงตีหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าเหลือไปเห็นเหมือนกับมีผู้หญิงยืนโบกรถอยู่
เส้นประกลางถนนเลยแต่เขาสงสัยหลายอย่างหนึ่ง
เป็นผีสองเป็นมิจฉาชีพสามหรือว่าเป็นคนเร่ร่อนคนไร้บ้านแถวนั้น

เป็นภาพจากกล้องหน้ารถมันมืดหน่อยตีหนึ่งกว่า
เขาบอกขนลุกหมดเลยเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง

นี่ คุณผู้ชมคิดว่าคืออะไรคะ
มิจฉาชีพหรือคนไร้บ้านคนสติไม่ดีที่เดินอยู่แถวนั้น
แต่ประเด็นคือเห็นตอนคืนวันฮาโลวีนคืนปล่อยผีด้วยไง

ถนนพระประโทนที่อำเภอเมืองนครปฐมตีหนึ่งกว่า
ครับ นี่ค่ะคนขับเขาก็ไม่แน่ใจว่าอะไรกันแน่ตั้งไว้สามอย่างอย่างที่บอกนะคะตั้งประเด็นเอาไว้สามเรื่อง
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะบ้างก็บอกว่าไม่ใช่ผีหรอก
เพราะว่าเคยเห็นมีคนไปนั่งอยู่ตรงสาราเป็นสาวประเภทสองไม่แน่ใจเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ครับ
บางคนบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าใช่คนจริงหรือเปล่า
ทำไมคนไปยืนอยู่แบบกลางถนนน่ากลัวนะอันตรายนะมืดดึกดื่นแบบนั้น

ใช่ค่ะเราก็เลยส่งนฤทธิบุญนิ่มทีม
ข่าวของเราไปตรวจสอบให้นะคะ ไปคุยกับคนขับรถเจ้าของคลิปอะค่ะนายปราดอายุสี่สิบเอ็ดเขาบอกว่ามันก็บังเอิญบังเอิญคืนวันปล่อยผีคืนฮาโลวีนพอดีสามสิบเอ็ดตุลาคม ครับ
กลับบ้านที่นครปฐมแฟนสาวก็นั่งมาด้วยนะคะ
พอขับผ่านจุดตรงนี้ค่ะผ่านวัดดอนเยหอมไม่ถึงสองกิโล
มีผู้หญิงชุดขาวผมยาวยืนก้มหน้ากางแขนสองข้าง
ยืนอยู่เส้นประกลางถนน
เขาก็ตกใจเขาเบรกนะคะ
แต่ก็พยายามควบคุมรถให้อยู่ในเลนส์ของตัวเอง

หรือว่าเอ๊ะมันคืนฮาโลวีนแล้วคนแกล้งแต่งตัวเป็นผีมาหลอกหรือเปล่า
แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันไม่ได้นะมันอันตรายนะคะ
มันก็โหดไปอย่างนี้ จริงค่ะ
ใช่ถ้าขับอยู่มันมาเห็นในระยะกระชั้นชิดมากแล้ว
เพราะว่าไฟมันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับ
แล้วก็มันงวงเงียด้วยมันเพียด้วยขับรถไกลอะ
ก็มาเห็นอีกทีนึงก็ตามในคลิปนั่นแหละ

ถ้าเป็นคนที่ตั้งสติไม่ทันก็อาจจะหักหักไปเกาะกลาง
แต่พี่คิดว่าเขาน่าจะก้มหน้าอย่างนี้

แต่แฟนเห็นหันหลังเห็นหันหลังให้เห็นท่าอย่างนี้

เป็นคนสติไม่ดีอันดับแรกคิดว่าเป็นงั้น
แล้วก็อันดับรองลงมาก็คิดว่าเป็น พวกมิจฉาชีพ

ว่าเขาจะมีพวกเพื่อนซุ่มอยู่หรืออะไรก็

เจ้าของคลิปก็คิดว่าน่าจะเป็นคนนั่นแหละ
แต่ด้วยที่องค์ประกอบมันคล้ายผีไปหมดเลยไง
เป็นผู้หญิงผมยาวชุดขาว

มาโบกมงโบกมืออะไรก็ไม่รู้
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยจุดดอนยายหอม
และชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
คือถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยจริง
กู้ภัยบอกว่าก่อนที่เจ้าของคลิปจะเจอผู้หญิงชุดขาว

มีคนขับรถคนนึงเขาก็เห็นเหมือนกัน
เห็นผู้หญิงชุดขาวผมยาวแต่ไม่ได้ยืน
คนนี้เห็นว่านั่งอยู่กลางถนน
กู้ภัยก็ไปตรวจสอบแต่ไม่เจอ
กู้ภัยบอกว่าก็มันมีเรื่องที่
อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องลี้ลับได้บ้าง

เคยมีผู้หญิงคนนึงใส่ชุดนอนสีขาว
ขับรถฟอร์จูเนอร์แล้วรถเสียหลัก

พุ่งชนเสาไฟเกาะกลางถนนเสียชีวิตคาที่
แล้วผู้หญิงคนที่เสียชีวิตเขาใส่ชุดนอนสีขาว

ก็เลยไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
หลายปีแล้วชนเสียชีวิตตรงเกาะกลางยูเทิร์นที่

ที่ไปห้ากันที่ไม่ไม่พบอะ ตรงนั้นเคยมีใส่ชุดนอน นานกี่ปีมาแล้ว ก็
เจ็ดปีแล้วอะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับผม
อืมอะไรที่เรายังไม่ร้อยใช่เราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

ดวงของคนขับอาจจะมาเจอ มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
แม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ก็บอกว่าสี่โมงเย็นสามสิบตุลาคม
เห็นผู้หญิงผมยาวผิวขาวตัวสูง
กางเกงขาสั้นใส่หมวกปิดบังใบหน้า
ลักษณะท่าทางไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเดินผ่านหน้าร้านไป

ไม่ใช่คนแถวนี้แต่คล้ายกับคนที่สติฟั่นเฟือนนะคะ
อาจจะเป็นคนเดียวกันกับในคลิปหรือเปล่า
ซึ่งเธอเจอสี่โมงเย็นใช่ไหม ใช่ค่ะเธอเจอสี่โมงเย็น

แต่อาจจะเป็นคนเดียวกันไปยืนอยู่กลางถนนก็ไม่แน่ใจ

คือพอดีมีชาวบ้านหรือว่าคนที่ได้พบเห็นคลิปนะคะ
เข้าใจว่าเป็นผีหรือว่าเป็นวิญญาณ

นะคะคุณป้ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ความคิดเห็นของป้าไม่มี

แน่นอนไม่มีพูดผี ป้าอยู่ป้าอยู่ตรงนี้มานานไม่มีไม่เคยได้ยิน

ก็คนนั่นแหละอาจจะเป็นคนสติไม่ดีเดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนั้น
ทีมข่าวก็เลยอะเดี๋ยวลองดูหน่อยก็แล้วกัน

ว่าตกลงแล้วเป็นผีหรือเป็นคนกันแน่
ทีมข่าวก็ถ่ายภาพภาพหนึ่ง
เป็นเหมือนคนสติไม่ค่อยดีอะค่ะอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุตรงนี้

หนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็เอามาเปรียบเทียบ
กับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปตอนตีหนึ่ง

มันก็ชุดขาวอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่แน่ใจ
ชุดคล้าย ใช่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าที่คล้ายกับคนที่แบบ เร่ร่อนเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่รู้ว่ารูปร่างเป็นอะไรยังไงด้วยนะครับ

คือมันต้องไปเทียบรูปร่างนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรา ลองจำลองเหตุการณ์นะครับให้ทีมข่าวเนี่ยจำลองเหตุการณ์ นะไปยืนใส่ชุดสีขาวที่จุดใกล้เคียงกับ
ชุดขาวที่อยู่ในคลิป เอาแบบกลางคืนเลยนะ เพื่อจะลองเปรียบเทียบดูนะครับ
นี่ฮะซ้ายมือจำลองขวามือคือคลิปของต้นฉบับเขาที่เขาเจอมานะครับ
คือจุดนี้มันมีแสงไฟส่องสว่างอะนะฮะ คือมามันก็จะเห็นนั่นแหละ ใช่ไหมฮะ
คือไฟหน้ารถของเจ้าของคลิปเขาก็ ดูสาดเข้าไปแล้วเสื้อสีขาวดูสะท้อนแสงกว่าด้วยซ้ำ
ส่วนจะเป็นผีหรือว่าเป็นคนเนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อว่ายังไงก็น่าจะเป็นคน
อาจจะเป็นคนที่สติไม่ดีนั่นแหละที่อยู่แถวนั้นเธอก็อาจจะเดินไปเดินมาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวฝากพี่เจ้าหน้าที่เขาไปดูต่อดีกว่า ค่ะก็คงไม่ต้องถึงขั้นฝากหมอปลามือปราบสัมภเวสีเนาะ
ฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดูให้หน่อยอาจจะเป็นผู้หญิงเร่ร่อนเหมือนที่ชาวบ้านบอก ใช่
คือถ้าเป็นผู้หญิงเล่ร่อนจริงก็น่าเป็นห่วงเธอ ใช่ใช่มันอันตรายนะไปยืนอยู่กลางถนนนะคะ
วันไหนโชคร้ายขึ้นมาถูกชนขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะฮะ